อ้าวเมื่อกี้ของคุณน้ำแข็งไม่มีใครเจ็บ งานนี้ไปดูดีกว่า ค่ะ
มีคนเจ็บไหมอยู่ดีดีมีรถบรรทุกขับไปอีกคันนึงกระบะขับตามหลังมา
ปึ๊กติดอะไรอะไปดูค่ะ
โอ้โหเหตุระทึกกลางกรุงเมื่อวานนี้นะฮะและที่สำคัญโอ้
โซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของอันตรายบนท้องถนน หัวปักลงไปเลย คุณดูดิ
เนี่ยถ้าคุณสองคนไปติดเงินทำไง เนี่ย โอ้นึกภาพคุณผู้ชมอยู่ดี โอ้โ ห
ซุดปึ๊กลงไปเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้รอยแยกเนี้ย
มันมาจากอะไรนะคะ อืมอ่า เมื่อกี้น้ำอะไรทะลักขึ้นมาฮะ
คุณผู้ชมคะนี่นะคะเป็นภาพวงจรปิดนะคะของรถบรรทุกสิบล้อ
ขนทรายมารถมันก็หนักอยู่แล้วรถบรรทุกเสร็จแล้วก็พาจังหวะที่รถบรรทุกสิบล้อผ่าน
ไปปุ๊บมีฟอร์จูเนอร์ขับตามหลังมาหน้ารถทิ่มติดคารอยแยกเพราะมันบุ๋มเป็น
รูซุดตัวลงไปเลยเมื่อวานนี้โอ้โหช่วงพีคของวันเลยหกโมงเย็น
คุณผู้ชมคะรถติดยาวเหยียดเลยแล้วต้องปิดการจราจรตรงนั้นเลย
ตรงนี้คือตรงไหนถนนจตุรทิศค่ะใกล้แยกศรีอยุธยาตัดราชปารพนะคะ
เขตราชเทวีพอเกิดเหตุปุ๊บคุณผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่ทันที
ไปเลยกับหน่วยกู้ภัยไปกันหมดไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็ไปเจอรถฟอร์จูเนอร์คันนี้นี่แหละค่ะช่วงล้อหน้าน่ะติดคา

อันนี้รถใหญ่ไงมันยังขวางอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นคนทำยังไงอะ
คุณน้ำแข็งพูดเหมือนชาวโซเชียลเลยบอกว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่จะรอดไหมเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยต้องพยายามช่วยเหลือกันเคลื่อนย้ายรถออกก่อนนะคะ
ไปไม่ได้เลยถนนเส้นนั้นปิดหมดเลยนะคะ
ผู้ว่าเนี่ยก็เลยไปคุยกับทางด้านของคนขับรถฟอร์จูเนอร์ที่ประสบเหตุคันนี้
ผู้ว่าชัชชาติบึ่งมาเองนะ ใช่ค่ะเกิดเหตุแบบนี้
คุณเจดนิพันธ์ค่ะอ่ำสุดใจอายุสี่สิบหกปี
ผู้ว่าชัดชาติท่านก็แสดงความขอโทษแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงเจ็บหรือเปล่า
เจ้าของรถก็ยังยิ้มได้นะเพราะว่าตัวเองไม่ได้บาดเจ็บ
แต่ตกใจมากแล้วก็บอกว่าตัวเองไปทำบุญงานกระถิ่นมา
น่าจะต้องทำบุญเยอะเอ๊ะมันเกี่ยวกับทำบุญไหมเนี่ย

สิบล้อคันใหญ่ เรียบร้อยไหมพี่คนขับ
ครับผมเดี๋ยวประกัน

เมื่อวานไป กระถิ่นวัด

พี่นี่ครับ เออ

ไปทำบุญมาแล้วแม่อย่ามาซวยตรงนี้นะครับ
แต่ทีนี้ถามคนที่เห็นเหตุการณ์นะเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะรถใหญ่คันแรก
ลองดูคลิปอีกทีรถใหญ่คันแรกน้ำหนักเยอะ
พอมาทับตรงนี้ที่กำลังมีการซ่อมแซม
มันก็เลยหลุดลงไปคุณไอ้แผ่นอะไรที่มันปิดตรงถนนไว้

แล้วทีนี้รถคันหลังตามมาก็หัวปักลงไป
แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นนะคนขับรถคันนี้นะคุณ

เปิดประตูปุ๊บเดี๋ยวตกลงไปในร่องนั้นปั๊บ

พวกพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นวิ่งมาจะพยายามช่วย
แต่ก็ลงจากรถไม่ได้จนกระทั่งต้องลากรถคันนี้ขึ้นมาก่อน
ถึงจะเอาคนขับรถออกมาได้นะฮะ

แล้วตรงนั้นทำไมมันถึงมีหลุมใหญ่ขนาดนี้ได้
คือตรวจสอบแล้วเนี่ยด้านล่างเขาทำเป็นโครงการ
สร้างบ่อพักก่อนระบายน้ำลงบึงมักกะสัน
เพิ่งเทพื้นผิวถนนหลังปิดฝาจุดก่อสร้าง

บริษัทรับเหมาเนี่ยสร้างจุดนี้มาเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนแล้ว

ใช่นานแล้วนะคะเกือบครึ่งปีแล้วก็ยังไม่ได้เสร็จสักที

เรียกสอบผู้รับเหมานะมาสอบถามกันหน่อย
แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเรื่องนั้นไหมคุณรถบรรทุกไงวิ่งเกินเวลาเปล่าอะเมื่อวานหกโมงวิ่งได้ไงอะ ใช่ แล้วก็ต้องตามหารถบรรทุกคันนี้ด้วยนะ
ทำให้ตรงนี้ทรุดหรือเปล่านะฮะแต่วันนี้ทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบในพื้นที่อีกครั้งนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเอ๊ะเขาซ่อมเขาแซมอะไรหรือยังนะครับ ฟังมาเลยเออเนี่ยค่ะก็มีการมา
มีเจ้าหน้าที่เนี่ยแล้วก็ทีมงาน พยายามมาดำเนินการปรับพื้นที่ชั่วคราวนะคุณผู้ชมเออ
เพราะถนนจุดนี้รถสัญจรกันเยอะมาก
ก็ต้องทำให้มันเปิดใช้งานให้ได้ล่ะค่ะ

การทำการจับผิวจราจรปิดฝาผ่อนะครับบริเวณนี้
หลังจากนั้นจากเทปูนขณะนี้รอปูนเซ็ตตัวแห้ง
เราจะเอาแผ่นเหล็กมาปิด เอ่อเป็นแผ่นชั่วคราว
แล้วการจราจรตอนนี้เปิดได้บางส่วนนะครับ
ดูนะ ที่ถ่ายนี่ก็ได้ดูกำลังเปิดจราจรบางส่วนนะ
นี่แหละครับก็ในช่วงเช้าเขาไปเทปูนทับ

เดี๋ยวรอแห้งแล้วก็ จะเอาแผ่นอะไร มาปิดไว้ ชั่วคราวก่อนทำ สนับสนุนจราจร
เพราะว่ามันยังทำไม่เสร็จ

เช้านี้ก็ยังขับรถไปมาได้แต่ว่าก็ไม่คล่องตัวนักเท่าไหร่นะฮะ

เพื่อให้ถนนมันสามารถใช้งานได้ก่อน
ใช่แต่เป็นภัยเมืองกรุงนะ

ก็ซุดลงไปแบบนั้นเกือบจะมีคนเจ็บคนตาย